ไปเจอกับธุรกิจของพี่แวร์โซ
เป็นกิจการเสริมแล้วกันเอาอย่างนี้คือ
ก่อนหน้านี้พี่แจ๊คเคยได้พูดคุยกับพี่แวร์แล้วใช่ไหม
ช่วงนี้มีงานแล้วก็มีกิจการเสริมด้วยนะคะ
เขาทำกันคู่แม่ลูกกับน้องคนดี
บอกเลยว่ารสเด็ดจริงดิฉันไปถึงแผงปลาหมึกเขาเลยเมื่อวานนี้

เมื่อวานนี้เดินทางไปที่ซอยนาคนิวาสสามสิบเจ็ดนี่เอง
ใครอยู่แถวนั้นเอาพูดง่ายแถวโซนโชคชัยสี่อะ
เออไปอุดหนุนกันได้บริเวณแมนชั่นที่พี่แวร์โซพักอาศัยอยู่นะฮะ

อ้าวแล้ว พี่ไฮโซ ไม่ได้อยู่ บ้านหมู่บ้าน จัดทรง จัดสรรเห รอ อื่นๆมาสร้างรายได้ ในยาม ที่เรา ว่างถ้าเราไม
คือเขาย้ายออกมาแล้วคุณ ผู้ชมมาอยู่ที่นี่ประมาณ ห้า ปีแล้วเป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่า เราใช้จำนวน
สะดวกเรื่องของการทำงานนะคะไม่ต้องปวดหัวเรื่องค่าส่วนกลาง
หรือว่าเรื่องเพื่อนบ้านอะไรวุ่นวายวอลแวร์ที่พี่แวร์เคยประสบพบเจอมา

ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมไงก็ไม่หายสักทีนะคะ
แล้วเห็นแต่งตัวเต็มมายืนขายปลาหมึกปิ้งแบบนี้
คู่แม่ลูกเขาไปนี่มางานอีเวนต์
จริงพี่แวร์เมาส์บอกว่าก็ไม่ได้สวยแบบนี้ทุกวันหรอกนะคะ
วันนี้พิเศษหน่อยไปงานข้างนอกมารับงานก่อนจะมาขายปลาหมึกย่าง
ก็เลยหน้าเต็มแต่งองค์ทรงเครื่องกันมาชุดใหญ่
ตอนเราไปถ่ายเนี่ยคุณผู้ชมเป็นช่วงที่แบบเออเริ่มตั้งร้านพอดี
ลูกค้านี่นะโทรเข้ามาออเดอร์ก่อนแล้วว่าจะสั่งกี่ไม้กี่ไม้
ปิ้งเอาไว้ก่อนแล้วแล้วก็ขับรถมารับชิวเลย
พี่แวร์บอกว่านี่เพิ่งเปิดนะคุณผู้ชมเปิดได้ประมาณเดือนเดียวเอง
ลูกค้าประจำเนี่ยมาเยอะเหมือนกันแล้วก็หวังว่าเออจะขายดิบขายดีแบบปากต่อปาก
นี่คือเราถ่ายไปอยู่ด้วยลูกค้าก็มาซื้อไปด้วยคุณผู้ชม
เอาดีคุณผู้ชมเพิ่งจะเปิดใหม่แต่พี่แวร์บอกว่าวันเนี่ยได้เป็นหลักพันอยู่นะจ๊ะ
หมึกย่างนี่นะเอาจริงเป็นของอร่อยหลายที่เขามีถูกไหม
แต่ว่าจะขายให้ดีขายให้เด็ดเดี๋ยวเอายังไงดีพี่แวร์บอกน้ำจิ้มไงน้อง
มาแล้วชิมมาแล้วนี่ปั๊บเขาให้จะบอกเลยว่าดิฉันเป็นคนใต้นะ
ชอบความเผ็ดจี๊ดจัดกลมกล่อมถ้าของพี่แวร์นี่นะเรามีสิบนิ้วที่ฉันยกให้สิบนิ้วเลย
จริงแล้วคือลูกมือที่คล่องมากเลยคุณผู้ชม
น้องคนดีลูกสาวพี่แวร์โซคล่องมากเลย
สุกไม่สุกอะไรยังไงตรงไหนรู้หมดแนะนำได้เลย
ส่วนตรงไหนของหมึกอร่อยแบบสุดน้องก็แนะนำได้
คือไม่ได้ว่ามายืนสวยช่วยแม่นะขายจริงคุณผู้ชม
แล้วเจอทั้งทีถามพี่แวร์หน่อยดีกว่า
ไปยืนหน้ากล้องเนี่ยมันก็ดีกว่ามาปิ้งปลาหมึกร้อนถูกไหม

คำพูดน่าเบื่อพูดตรงดาราตกอับอะไรอย่างนี้
จะรับมือกับคำคำนี้ยังไงไปฟังพี่แวร์โซกันหน่อยค่ะ
มายืนร้อนหน้าเตาพี่แวร์
มันก็ดีกว่านอนว่างๆไม่มีอะไรทำ
เป็นแบบว่าเป็นผักเป็นปลาใช่ไหมคะ
ก็สู้ซะว่าเราเอาเวลาว่างเนี่ย

ถ้าอนาคตมันต่อยอดไปได้ไกลกว่านี้
มันก็อาจจะเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนก็ได้
คำนี้เชื่อว่าพี่คงจะเคยเห็นผ่านตามาบ่อยๆแล้วแหละ
รู้สึกยังไงพี่แวร์ต้องขออนุญาตจริงๆนะ

เราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้คำว่าตกอับ
เพราะว่างานน้อยไม่ได้ตกอับนะคะ

เราไม่ได้ตกอับนะคะ เรายังมีอะไรทำ
แต่ว่าเราหากิจกรรมอื่นๆมาสร้างรายได้

นี่คุณผู้ชมนอกจากปลาหมึกย่างแล้วเขามีลูกชิ้นด้วย

อันนี้อาชีพเสริมเฉยกาดอกจันทร์เอาไว้วันตื่นมา
ขายปลาหมึกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับทรัพย์เป็นหลักพัน

เห็นบอกแกรับมาจากสุราชนี่

แต่ว่าลูกคือน้ำจิ้มอร่อยมาก

จะมีลงในแอปพลิเคชันในการสั่งอาหารด้วย